เปิดนิมิตช่วยโรคกรรมระลึกชาติวินัยไกรบุตร
วินัยเนี่ยคือท่านป่วยเป็นตุ่ม
ใช่ เป็นตุ่มเต็มตัวแล้วป่วยมานานแล้ว

แล้วเพื่อนเพื่อนนะครับเพื่อนสนิทนั่นแหละ

ไปเจอกับอาจารย์ภัยศาลคืออาจารย์ภัยศาลเนี่ยนะครับ
คือมีชื่อขึ้นชื่อเรื่องของการระลึกชาติ
ระลึกชาติสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
ของคนที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับ
คราวนี้สิฮะเขาหาทางช่วยพี่เมฆกัน

เชิญอาจารย์ภัยศาลมาสัมภาษณ์ในรายการ
เปิดเรื่องราวลับกับนิมิตรครับ
เชิญอาจารย์ภัยศาลมาเล่าถึงเรื่องราวนะครับ
ที่อาจารย์เนี่ยนะฮะนะครับ
สามารถช่วยเหลือคนจากนิมิตรจนหายป่วย
ซึ่งช่วงท้ายรายการพี่หนุ่มคงกระพันธ์ก็
ช่วยพี่เมฆหน่อยได้ไหมครับอาจารย์นะ

เนี่ยนะครับทนทุกข์ทรมานรักษามาหลายปีแล้ว

ล่าสุดทีมข่าวได้คุยกับพี่เมฆครับนะครับ
พี่เขาก็บอกว่าได้ติดต่อพูดคุยกับอาจารย์ภัยศาลแล้ว
เบื้องต้นอาจารย์ให้ ให้ไปไหว้พระห้าวัด
ก็คือวัดบางโคร่นอกบางคอแหลม
เพื่อกราบรูปเหมือนหลวงปู่พุ่ม
วัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร
เพื่อกราบรูปเหมือนสมเด็จท่านเจ้ามา
วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์
เพื่อกราบรูปเหมือนสมเด็จพระวรรณรัฐหลวงปู่กิมเฮง
วัดราชสิทธิขออภัย
วัดราชสิทธารามหรือว่าวัดพลับฝั่งทน
เพื่อกราบรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน
วัดระคังเพื่อกราบรูปเหมือนสมเด็จโตพรหมรังศรี

แล้วก็ส่งรูปให้อาจารย์ภัยศาลแล้วด้วย

มีความหวังว่าหากอาจารย์ช่วยได้
จะไปกราบอาจารย์ถึงบ้านที่ลำพูนครับ
นอกจากอาจารย์ภัยศาลที่อยากจะช่วยพี่เมฆแล้วนะครับ
ตอนนี้อาจารย์เอกฮะอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
ที่มาแนะนำสมุนไพรให้กินให้ฉีดพ่นตามร่างกาย

ซึ่งอาจารย์เอกบอกว่าคุณแม่
ไอ้ที่คันเนี่ยนะที่มีแผลนะเดี๋ยวจะดีขึ้นในเจ็ดวันสิบวันครับ
ก็มีความหวังทั้งนั้นเลยครับผมมีความหวังทั้งนั้นนะครับ ผม
ชีวิตผมถ้ายังไม่ตายเมื่อไหร่ผมก็มีความหวัง
ผมก็บอกอาจารย์อาจารย์อาจารย์เอกว่าอาจารย์เอกพันกิจว่า
ถ้าผมกินของอาจารย์ไป ถ้าระเบิดเน่า
ระเบิดแล้วเน่าอีกทีนี่ผมจะฆ่าตัวตายนะ
อาจารย์คิดว่าอาจารย์ยอมทำใจทำใจได้เหรอ
อาจารย์บอกว่าผมผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็น
หวังทั้งสองทางอยากหายเร็วไม่ไหวแล้ว

หวังว่ามันจะไม่ไม่ยื้อไปถึงปีหน้าอะไร

ปีกว่าแล้วครับ จะ
พี่เบิร์ตน้ำแข็งเคยคุยกับพี่เมฆ
เคยสัมภาษณ์พี่เมฆคือพี่เมฆเขาก็เล่าให้ฟังแหละบอกว่าน้ำแข็ง
ตอนที่มันอาการมันกำเริบเยอะนะทรมานมาก
ขณะที่ว่าพี่นอนบนเตียงอะไรไม่ได้พี่ต้องเอาใบตองมารอง
แกระคายเคืองแกคันน่ะ ใช่ ใช่
มันคันแล้วมันแห้งตลอดนะคะเจ็บแสบทรมาน

พวกเราเป็นลมพิษยังจะแย่แล้วเลย
เนี่ยขณะที่อาจารย์ภัยศาลเปิดเผยบอกว่าแนะนำให้พี่เมฆนะครับ
ไปไหว้พระในกรุงเทพห้าวัดในหนึ่งวัน
แล้วก็ถ่ายรูปกับพระพุทธรูปองค์จำลอง
เป็นวิธีการเพื่อเปิดกรรม
ซึ่งหลังจากได้รูปจากพี่เมฆแล้วก็ได้เริ่มดูนิมิตร
เอาล่ะทำครั้งแรกไปแล้วเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
และจะทำอีกทีหกพฤศจิกายน
ถึงจะเห็นกรรมที่พี่เมฆเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ครับ

แล้วตอนนี้ก็ชื่นใจนะเห็นหลายคนเข้าไปยื่นมือช่วยเหลือกัน